สวัสดีค่ะ ได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราทั้งสามคนใน สวัสดีครับ
คู่กัดสะบัดข่าว วันนี้เจอกับผมชนะนะครับ คุณชิสาและคุณดาวสุภัสราครับ
ค่ะเจอกันที่เก่าเวลาเดิมช่องสามสิบสองเวลาบ่ายสองโมงครึ่งนะคะ
ก็สนุกสนานกันวันนี้พิเศษที่เราใส่เสื้อเชียร์บอลโลกแน่ เขาเปิดสนามแล้ว
ฟุตบอลโลกเปิดสนามแว ว เชียร์ บอลให้มันเฮลั่นรับโชค
ตะโกนทำไมอยู่กันแค่นี้เอง ก็โชคมันใหญ่ไงเราก็หลายชั้นร้องให้ถึงเออ
เพราะฉะนั้นจะดูบอลให้สนุกเชียร์ให้มันก็มาร่วมกิจกรรมกับเราได้เลยนะครับ
โดยคุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกได้สองช่องทางนะคุณชิสานะ ค่ะก็คืออะไรบ้างคะ
ช่องทางแรกก็คือทางปรายศนียบัตรส่งมาได้นะคะที่ปรายศนีย์ไทยทั่วประเทศ
เขียนชื่อที่อยู่พร้อมทายว่าทีมไหนจะคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก สองพัน
เป็นโลกออนไลน์ค่ะเขาบอกว่าทำได้ทุกที่ทุกเวลา เป็นโปสการ์ดออนไลน์ทางแอปพลิเคชัน ก็คือ
ฟังดีนะคะ จะบอกให้ว่าผมเองก็เพิ่งรู้ว่ามีโปสการ์ดออนไลน์แล้วเดี๋ยวนี้
แล้วเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปสิดาวน์โหลดสิคะพร้อมโพสต์พร้อมโพสต์นะ
ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันได้ทาง App Store หรือว่า Play Store ค่ะ
ครับระยะเวลาในการร่วมสนุกนะฮะยี่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนี้จนถึงสิบเจ็ดธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ
แจกใหญ่แจกหนักแบบนี้ยิ่งส่งเยอะก็ได้ลุ้นเยอะเป็นธรรมดาคุณผู้ชมฮะ
ยังไงซะก็ลองส่งกันมาคือดูรอบแรกแล้วเนี่ยบางทีเรายังนึกไม่ออกว่าเราเนี่ยจะเชียร์ทีมไหนดีถูกไหม ยังไงล่ะ
แต่เมื่อคืนเจ้าภาพโดนไปแล้ว
บางทีเราอาจจะเชียร์ทีมที่ตกรอบแรกก็ได้เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งส่งก็ได้
วันนี้วันแรกส่งไปยาวถึงสิบเจ็ดธันวาคม
งั้นส่งสิบเจ็ดได้ไหมก็วันสุดท้ายสิบเจ็ด
มีเวลาอยู่ไงมีเรื่องของเวลาอยู่
เพราะฉะนั้นวางแผนกันให้ดีนะครับ
นั่นคือการร่วมสนุกเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลโลก
แต่ทีนี้วันนี้ดูคู่กัดสะบัดข่าวให้เต็มยาวหนึ่งชั่วโมงเต็มหน่อยนะคะ
เพราะดูดีมีรางวัลแน่นอนโดยเฉพาะช่วงท้ายนู่นนะคะ
สกู๊ปชุมชนต้องแชร์โดยดาวเนี่ยที่บอกว่าดูให้ดีเพราะมีรางวัลนะ
อะไรคะพี่ดาว มีค่ะแต่บอกกันว่าวันนี้นะ
จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ชุมชนบ้านบาดในกรุงเทพ
เขาเป็นชุมชนที่อนุรักษ์อนุรักษ์บาทด้วยการทำมือ
งั้นเราก็ต้องถามไปนะว่าบาททำมือเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ทรง
ไม่ได้มีทรงเดียวนะเขามีหลายทรงไม่ได้บอกว่ากี่ทรงแต่บอกว่าหลายทรงแล้วกันนะคะ
ถ้าดูแล้วตอบมานะคะ รางวัลที่จะได้ก็คือคูปองส่วนลดจาก Lazada ห้าร้อย บาท
โหอยากได้ไปช็อปในสินค้าแบรนด์ดังดิวราคาดีมากจริงนะคะ
งั้นกฎกติกานิดเดียวนะคุณผู้ชมส่งคำตอบมารวมไปถึงแฮชแท็กหมายเลขโทรศัพท์มาด้วยนะครับ
ตอบถูกตอบเร็วที่สุดก็รับคูปองโค้ดส่วนลดจากลาซาด้าห้าร้อยบาทไปเลย
แล้วคุณผู้ชมดูจนถึงช่วงท้ายรายการเราจะประกาศว่าใครเป็นผู้โชคดีในวันนี้ครับ
ดูเลยตอบเลยรับรางวัลเลยเออไม่ต้องรอนานนะคะเดี๋ยวรู้กันแน่นอนค่ะ
โดยเฉพาะในเมืองหรือบางพื้นที่ในภาคเหนือก็จะมีอากาศที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยปลอดโปร่งโล่งสบาย

ค่ะคือมีผลวิจัยของมหาวิทยาลัยโมนาชประเทศออสเตรเลียนะคะ
คือทางข้อมูลงานวิจัยเนี่ยบอกว่าเพิ่มสักสิบไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
จะมีความเสี่ยงติดโควิดได้เพิ่มขึ้น หกสิบหกเปอร์เซ็นต์

ใช่คือเหมือนกับว่าถ้าเรายิ่งได้รับฝุ่นเยอะเท่าไหร่โอกาสติดโควิดก็เพิ่มขึ้น
แต่สิบไมโครกรัมเอาจริงในชีวิตจริงแล้วฉันจะไปรู้ไหมมันเท่าไหร่

เอาเป็นว่าในภาคปฏิบัติก็คือว่าป้องกันเอาไว้ก่อนดีที่สุด
ให้อยู่ในที่ที่ระบายอากาศได้ดีแล้วกัน
พื้นที่ไหนที่เป็นพื้นที่อับอากาศโอกาสที่จะติดเชื้อก็มีมากขึ้นด้วย
เพราะมันจะมีฝุ่นมีสารแขวนลอยอยู่ในอากาศมากนะคะ
ประกอบกับว่าปัจจุบันเนี่ยเชื้อโควิดมันก็กลายพันธุ
ติดเร็วติดง่ายติดไวมากขึ้นนะ
อาการอาจจะไม่ได้แรงมากแต่มันคือติดไว
ยังไงก็ดูแลป้องกันตัวเองใส่หน้ากากอนามัยเนอะ
ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นลดความเสี่ยงต่าง

ถ้าสมมุติติดมาแล้วเนี่ยคุณสองขีดปุ๊บบางทีทำงานไม่ได้
อาจจะขาดโอกาสหลายอย่าง โอ้จริง

สวอปไปเช็คว่าติดโควิดเนี่ยนี่ผมติดแล้วนะ

ติดใจเนี่ยชอบมากเลยเวลาปั่นจมูกโอ้โหมัน

มันมันทำตอนแรกเจ็บหลังๆมันมันค่ะ

นี่ไงมันเป็นชีวิตประจำวันไปแล้วอะ
แห่ใครที่เป็นนักแห่มาหาคุณอามได้

อนละหมานอนละเวงแล้วพลิกหลายตลบ
ใครที่ดูข่าวนี้อยู่จริงมันดังมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว

สรุปตอนนี้เป็นข้อสรุปหรือยัง
หรือยังจะไม่สรุปจะมีพลิกอีกไหมเนี่ย

มีผู้ชายคนหนึ่งไปซื้อลอตเตอรี่แล้วถูกรางวัลที่หนึ่งคุณผู้ชมครับ
แล้วเรื่องของเรื่องน่ะได้รางวัลที่หนึ่งมาแต่ยังไม่ทันได้ใช้

สุดท้ายเหมือนกับเมียจะเชิดเงินไปใช่ไหม

มันพลิกไปพลิกมาบางคนบอกว่าโอ้โหต้องกินอาหารเม็ดตอนนี้ต้องบ้วนทิ้งแล้ว
เพราะว่ายังไงสุดท้ายตอนแรกผัวจะฟ้องไม่ฟ้องแหละ

สุดท้ายไปฟ้องแล้วก็ล่าสุดไปทำข้อตกลงกับคุณเมีย

ดูซิว่าเขาไปทำข้อตกลงอะไรกันบ้างครับ
อะไปกันเลยครับต้องไปที่ไหนล่ะ

สถานีตำรวจครับคุณชิสาอย่างที่บอกเลยฮะ

เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางด้านฝั่งเมียหรือภรรยานะครับ
นางอังคณารัฐอายุสี่สิบห้าปีที่บอกว่าเป็นคนเชิดเงินไปนะ

มาแล้วมาที่สถานีตำรวจภูทรธวัฒน์บุรี
เพื่อทำบันทึกถ้อยคำเอาไว้เป็นหลักฐาน
พูดง่ายมันเหมือนเป็นการทำข้อตกลงต่อหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ

แล้วไปพูดคุยกันว่าสรุปเธอเงินมันเหลือกี่บาทกันแน่
ตัวฝั่งเมีย คุณอังคณารัฐบอกว่าสามล้านหนึ่งแสนยังเหลือในบัญชี
แต่วันนั้นที่ไปเนี่ยยังไม่ได้ เอามาให้ดูก็ คือสมุดบัญชีอืม
หรือหลักฐานที่จะอัปเดตว่ามีในนั้นจริงหรือเปล่า ค่ะ อ๋ออย่างนี้แสดงว่าเป็นแค่คำพูดใช่ไหมสามล้านหนึ่งแสนบาทเนี่ย อ๋อ ถูกต้อง แต่เขาบอกอย่างนี้ครับว่าเดี๋ยวจะคืนให้ภายในสามวัน เมื่อ คืนให้แล้วก็ คือ

ทางฝั่งสามีคุณมานิตเนี่ยจะถอนแจ้งความครับ แต่อย่างนี้ฮะก่อนที่จะทำข้อตกลงในการคืนเงินให้นะตัวคุณภรรยาเนี่ยเขาบอกว่า นายมานิตเนี่ยต้องเก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋าแล้วเดินออกจากบ้านไปเลยห้ามแม้กระทั่งมายืนหน้าบ้าน ไม่งั้นจะแจ้งตำรวจจอ่า เออับเพราะ
ที่ดินและบ้านคือมรดก
ของนางอังคณารัฐ พูดง่าย ค่ะ
คืนเงินให้ผัวแต่ไล่ผัวออกจากบ้าน
ให้ตัดขาดกันเลยอย่าขาดกันไปเลย

ที่นางอังคณารัฐก็คือคุณเมียเนี่ยนะฮะเคยซื้อให้เอามาคืนตัวคุณเมียด้วย

ก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาอีกต่อไป

เอาคืนเงินคืนทองมาเลยแต่ฉันจะคืนเงินจำนวนสามล้านหนึ่งแสนบาท
รางวัลที่หนึ่งที่เหลืออยู่น่ะคืนให้เธอไป
ก็จะแบ่งเป็นสามส่วนส่วนหนึ่งให้ผัวอีกสองส่วนให้ลูกอีกสองคน
คือเรื่องของเรื่องลูกคนโตที่เรียนจบแล้วมีครอบครัวแล้วเนี่ยได้ไปแล้วสองแสนนะ
ส่วนที่ยังเหลืออยู่ก็คือส่วนใหม่จะเอาไปให้ลูกสาวคนเล็กอายุสิบเอ็ดปีหนึ่งล้านบาท
ภายใต้เงื่อนไขว่าคนเล็กจะสามารถเบิกเงินได้ตอนอายุครบยี่สิบปีนะครับ
ส่วนลูกคนกลางให้อีกห้าแสนเบิกเงินนี้ได้ตอนอายุยี่สิบห้าปีบริบูรณ์
ก็มีข้อตกลงกันแบบนี้ตกลงกันเสร็จทำยังไง
อ่านี่เป็นการประชุมแบบทวิภาคีค่ะ ถูก ร่วมกันสองฝ่าย
อะงั้นไปลองฟังเสียงทั้งคู่จับไม้จับมือแล้วก็พูดคุยกันหน่อยว่าเอ๊ะตกลงอะไรกันยังไงบ้างครับ

ก็อยากให้มีชีวิตที่ดีนะคะดีกว่าที่อยู่กับเรา

ไม่มีค่ะ

ไม่มีอะไรค่ะ ก็ทะเลาะกันก็เลยออกจากบ้านไปเฉยๆก็เพื่อให้ไม่อยากให้มีปัญหาในครอบครัวค่ะไม่อยากให้ครอบครัวแตกร้าว
แต่พอกลับมามันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วไงคะ
อะน่าจะเคลียร์ในหลายประเด็นแต่มันมีบางประเด็นที่ยังเป็นข้อสงสัย
มีชื่อของคนคนหนึ่งที่ชื่อว่าวิทยา ที่เขากล่าวอ้างว่าเป็นกิ๊กของคนคนนี้ ค่ะ เออ
ตัวคุณเมียนะครับบอกว่าไม่มีไม่มีที่หายไปหนีไปอยู่คนเดียวไปไหว้พระ
และที่มีข่าวว่าเคยพานายวิทยาเนี่ยมาทำบุญขึ้นบ้านใหม่ตอนถูกรางวัลที่หนึ่งนั้นน่ะ
ไม่ใช่เป็นกิ๊กเพื่อนกันแค่เพี้ยนแค่เพี้ยนเข้าใจบ่
มาแต่มาในฐานะเพื่อน ใช่แล้วถามว่าตอนนี้ถ้าเลิกกับผัวแล้วทำไงอะ
จะมีเรื่องรักครั้งใหม่ไหมตอบแบบนี้เลยเท่ เรื่องพักรักไว้ก่อน ว่า
ยังไม่พร้อมจะมีคนใหม่ เดี๋ยวเรื่องรักพักไว้ก่อน ใช่
แล้วคุณจะพักแล้วเหรอเมื่อกี้คุณบอกเรื่องพักรักไว้ก่อนอะไรของคุณ
เรื่องรักพักไว้ก่อน อืม โอเคเข้าใจกันถูกนะ
เอาไปถามตัวผัวบ้างนายมณิษฐ์ ไปถามคนนี้นี่ผมบอกเลยนะพี่เท่มาก
การให้สัมภาษณ์แต่ละครั้งมันกินใจมันทัดใจผมจริง
และเชื่อว่าทัดใจใครหลายคนทั่วทั้งประเทศ
ตัวผัวยอมรับว่าเสียใจที่ถูกไล่ออกจากบ้านแต่เพื่อความสบายใจ
ฉันจะเป็นคนยอมไปเองเดี๋ยวจะไปกรุงเทพไปหางานทำเป็นงานก่อสร้างตามวัดต่างๆ
มีเพื่อนที่แบบว่าเป็นผู้รับเหมาที่อยู่ตามวัดอะไรอย่างนี้เนาะ
แล้วถามคำดิยังให้อภัยเขาไหมสมมุติจะกลับมารักกันใหม่
จะให้อภัยเขาไหมไม่ขอตอบให้พี่เขาตอบเองดีกว่า
อภัยเหมือนเดิมครับครับก็ยังรักอยู่เหมือนเดิม
เสียใจนิดครับไปหาทำงานก่อสร้างตามวัดครับ
เพราะว่ามีพี่น้องทำรับเหมาตามวัด
นี่ยังรักอยู่เหมือนเดิมแต่ขอไปเอง อะอีกหนึ่งประเด็นฮะ ค่ะ
จ่าสิบเอกเทิดศักดิ์เขาเป็นใครเขาเป็นคนที่จดทะเบียนถูกต้อง
กับตัวผู้หญิงคนนั้นไงที่เป็นประเด็นคนนี้แหละ
ถ้าบอกว่าใครจะเป็นสามีตัวจริงก็ต้องคนนี้ถ้าตามกฎหมายนะ
เพราะว่าเขาจดทะเบียนสมรสกับคนนี้ก็คือจ่าสิบเอกเทิดศักดิ
ซึ่งเป็นอดีตทหารนอกราชการแต่เขาเป็นผู้พิการ
เหตุผลที่เขาจดทะเบียนกันเนี่ยเป็นเพราะว่าจะให้ตัวฝั่งผู้หญิงน่ะ
มาดูแลคนนี้ด้วยความสงสารเพราะว่าจ่าสิบเอกเทิดศักดิ
เหมือนกับเป็นเพื่อนซีของคุณมณิษฐ์ อืมแล้วตอนนี้เนี่ยทางจ่าเองบอกว่า อ๋อ
ไม่ต้องมาดูแลแล้วเป็นปัญหาเป็นข่าวขนาดนี้แล้วมีพูดชื่อฉัน
ออกรายการทีวีชื่อดังด้วย ขออย่าขาดไม่ยุ่งเกี่ยวไม่มีเรื่องรักสามเศร้า
อะไรแบบนี้อีกต่อไปและที่สำคัญเขาไม่ได้ต้องการเงินแม้แต่บาทเดียว
เขาพูดเองนะหินก้อนเดียวก็ไม่เอา พูดแบบนี้เลย
คุณผู้ชมครับสรุปว่าอย่าขออย่าขาดเป็นที่เรียบร้อยกับประเด็นนี้นะครับ
แต่อย่างนี้ฮะเดี๋ยวต้องรอดูมันจะพลิกต่ออีกหรือไม่
เพราะเราก็ไม่รู้จริงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาจะมีการคืนเงินที่เหลืออยู่
ล้านหนึ่งแสนหรือเปล่าอันนี้ต้องรอดูเพราะว่าตอนที่ไปที่โรงพัก
อย่างที่ผมบอกเขาไม่ได้แสดงหลักฐานไงว่าในบัญชีนั้นน่ะ
มันมีเงินเหลืออยู่เท่าไหร่สามล้านหนึ่งแสนอย่างที่บอกจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวรอดูเรื่องนี้สนุก
เดี๋ยวนะตอนนี้บ่ายสองจะบ่ายสามแล้วนะใกล้จะหมดวัน

แต่ว่าเรื่องนี้สุดท้ายถ้าฟังจากแค่ข้อมูลตรงนี้นะก็เหมือนต่างคนต่างไปแยกทางถูกไหม

เดียวเลย ถูก โอนเงินคือจบ เงิน จะโอน เดี๋ยวรอดูกันนะคะไปดูหนึ่งเหตุโอลหม่านมากๆค่ะหนุ่มใหญ่เมืองเลยค่ะหัวร้อนนะคะ
ยิงปืนใส่เพื่อนบ้านแต่เพื่อนบ้านก็สวนกลับบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
เหตุการณ์รุนแรงครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในบ้านพักในพื้นที่บ้านห้วยทรายทองตำบลนาแขมอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงค่ำเมื่อวานนี้เองทุ่มครึ่งค่ะตำรวจเข้าไปตรวจสอบในบ้านพักเนี่ยค่ะก็พบอุปกรณ์ต่างๆ
อะไรบ้างครับ อุ้ยอุปกรณ์มึนเมา อะไรอีกครับ โอ้โหอุปกรณ์ในการบำบัด ขวดเหล้า เออยังไม่หมดแค่นั้นนะ บ้องกัญชา
อุ้ยเดี๋ยวนะเมื่อสักครู่นี้เหรอคะที่เบลอๆ เหรอคะ ใช่ เยอะ แยะ แล้วก็มีกองเลือดด้วย เนี่ยก องเลือดก็คือเป็นเป็นเลือดที่มาจากผู้บาดเจ็บคือนายวันทาสอนศรียาอายุห้าสิบสามปีค่ะเนี่ยค่ะคุณเขาถูกฟันศีรษะนะ ชาวบ้านก็เลยหิ้วตัวเนี่ยส่งไปที่โรงพยาบาลไปรักษาตัวค่ะ อุ๊ย ยาว ๆ เออ อืม
ส่วนผู้ก่อเหตุคือนายจรินแก้วลอยอายุยี่สิบสามปีพอก่อเหตุเสร็จแล้วก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปพร้อมกับมีดที่ก่อเหตุคือมีดพระ

จะนำปลาร้ามาให้แม่ที่บ้านหลังเนี้ยแต่ปรากฏว่ามีปากเสียงกับเมีย
ก็เลยหยิบอาวุธปืนแก๊ปยาวในบ้านมายิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัด
กะคูกะคู ส่วนนายจรินผู้ก่อเหตุเนี่ยเขาอยู่กับเพื่อนสี่ห้าคน
นั่งล้อมวงกันต้ม ต้มต้มบะหมี่ เอ้า แล้วพอได้ยินเสียงปืน
ต้มบะหมี่อยู่กินอยู่ใกล้ตรงนั้นแหละ
ได้ยินเสียงปืนก็ร้องตะโกนถามว่าใครยิงปืนดัง
ยิงทำ ยิงทำไม คนยิงนายวันทาไม่พอใจค่ะ เออทำไม
ก็เลยคว้าปืนแก๊ปยาวอีกกระบอกนึงเนี่ยยิงมาที่บ้านนายจริน
แล้วก็ยิงปืนไปที่กลุ่มของนายจรินนั่งอยู่ แต่เคราะห์ดีตรงที่ว่ากระสุนเนี่ยไม่อืม
ไปโดนใครแต่แหมคุณขา
ยงปืนดังขนาดนี้นายจรินก็ยิ่งโมโหไม่พอใจเลยคว้ามีดพระมาฟันหัวนายวันทาสองครั้งบาดเจ็บ สาหัสเลือด โชกเลยถูก ต้องค่ะสุดท้ายอะตำรวจก็ต้องตามจับกุมตัวนายจรินผู้ที่เอามีดพระฟันหัวนี่นะคะ บอกจับได้แล้วนะเดี๋ยว นำตัวเตรียมไปดำเนินคดีต่อไป อืม วุ่นวายไก่กอโอ้โฮ เป็น เรื่องเลย อืม อืมอืม อะ เนี่ยครับ โอ้ย งอะมี ปืนมีสารเสพติดมีเหล้า ทีไรละ อา อืม
อาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นมาเรื่องนี้บ้างนะครับ
เขาว่ากันว่าเป็นมิจฉาชีพแต่ผมก็ยังไม่ได้ฟันทงลงไปนะ
มันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าลักษณะมันเป็นอุบัติเหตุ
แต่ว่าเป็นการชนเล็กน้อยแต่คำถามคือ
เมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วทำไมไม่ลงมาเจรจา
ฝ่ายหนึ่งอยู่หนีไปเลยอะครับ
อะไรอะชนไหมอะ

ตัวเองเรียกมันมาเลย

อะไรเนี่ย อะไรวะ

ไหม งั้นดูกันอีกสักทีหนึ่งครับแล้วถามตัวคุณเองว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้คุณจะทำยังไง งงค่ะ
นี่ขับมาแบบนี้นะครับแล้วอยู่มีรถกระบะคันหนึ่งปาดเข้ามา
ลักษณะแบบนี้เหมือนตั้งใจปาด
แล้วถามว่าจะเลี้ยวเข้าซอยเหรอก็เปล่าเพราะตรงนั้นมันไม่ได้มีซอยหรือต่อให้มีคุณก็เลี้ยวแบบกระชั้นชิดจนเกินไป
นั่นสิ แล้วสักพักคุณไปจอดอยู่ข้างหน้าทำท่าทำทางเหมือนอะเดี๋ยวจะลงมาพูดคุยเจรจาเพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุ
มันเกิดความเสียหาย จะเรียกประกันไหมหรือ จะเอาอะไรยังไงมาคุยกันแต่พอผู้ที่เขามีคลิปจากกล้องหน้ารถพยายามจะลงไปพูดคุย ค่ะ เออ
กลายเป็นว่ารถกระบะคันนั้น ขับไปเลยอะเหมือนกับว่าเขาเห็นแล้วไม่ได้ขับมาคนเดียวนี่ เหมือนเห็นแล้วว่ามากันสองคน ไป
ก็เลยขับไปเลยนั่นทำให้เจ้าของคลิปแล้วก็เจ้าของรถที่เขาบอกว่าเขาเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะ
เขาตั้งข้อสังเกตว่านี่อาจจะเป็นพวกมิจฉาชีพในยามวิกาล พวกแก๊ง ตบทรัพย์ ตั้งใจให้เกิดอุบัติเหตุ อืมอ๋อ อ๋อ เออ
แล้วถ้าเห็นว่าคนที่ขับรถมาเนี่ยมาแค่คนเดียว เป็นผู้หญิงอะไรอย่างนี้ด้วย
ลักษณะแบบนั้นเขาอาจจะทำอะไรที่ไม่ดีมีร้ายกว่านี้ อาจจะมาข่มขู่เอาเงิน หรืออาจจะมาประสงค์ในเรื่องอื่น เออ ค่ะ ค่ะ นั่นน่ะ
ก็เลยเอามาให้ดูแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับเพื่อเป็นอุทาหรณ์กันรวมไปถึงก็ต้องฝากไปยังเจ้าหน้าที่เนาะ
อาจจะต้องช่วยกันกวดขันในบริเวณที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้หรือเป็นจุดที่มันมืด
และมีประชาชนแจ้งไปบ่อยว่าแถวนี้มันมีเหตุแบบนี้นะ
ข่าวที่คุณอามเล่าไปเนี่ยนะคะก็คือไม่แน่ใจคุณอามบอกไม่แน่ใจว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่าเพราะตอนนี้เขาหายไปแล้ว
แต่ถูกข่มขู่ว่าเอาเงินมาจะเอาไปซ่อมรถ
เพราะรถคุณตาคุณยายไม่มีประกัน
แจ้งความจับนะถ้าไม่ให้เงินว่าอย่างนั้น

บนชีวิตแม่มันจะนักหนา ฟ้ายังมีเมตตา ยังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ กับความหวัง เจยังไม่หยุดหวัง นี่เป็น คุณ ตากับคุณยาย โอ้ ย

เนี่ยคุณตากับคุณยายนะคะ

เขาแชร์เข้ามาแล้วเขาเขียนข้อความแบบนี้จากติ๊กต๊อก

เราต้องโทรไปโทรไปคุยเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปด้วยไปที่บ้านเลยค่ะ
ไปเจอกับคุณยายแล้วก็ลูกสาว
เล่าให้ฟังเลยบอกตอนสิบเอ็ดโมงนะ

ไปขายกล้วยเนี่ยคันนี้เลยไปขายกล้วยที่ตลาดเช้าเมืองเลย
ตั้งแต่ตีสี่ตีห้าน่ะช่วงที่ขับถึงสะพานน้ำเลย
มีรถเก๋งคันหนึ่งขับอยู่ด้านหน้าค่ะ
คุณตาก็อ้าวขับช้าแบบนี้รีบไปตลาดขับแซงเลย
คุณตาขับแซงก่อนช่วงที่แซงมีรถกระบะอีกคันขับแซงมาด้านขวาอีกที อ่า
คันขวานั่นแหละเบียดรถของคุณตานิด
ไอ้ลักษณะ แบบนี้เนี่ย มันเหมือนตั้งใจอะตอน นั้นพี่นั่งตรง ไหนนั่ง
พูดในทางว่าเขาเป็นมิจฉาชีพนะ
ก็คือเหมือนบีบช่องทางให้เขาเนี่ยแซงขึ้น

เออแล้วทำให้เกิดอุบัติเหตุแบบเล็กน้อยแบบนี้
เหมือนทำงานคู่กันระหว่างรถเก๋งสีดำกับรถกระบะสีขาว

อ่าทีนี้คนขับรถเก๋งสีดำค่ะก็จอดรถเหมือนกันนะ
คือจอดทั้งสามคันเลยกวักมือบอกคุณตาคุณตามานี่มา
คุณตาต้องจ่ายค่าเสียหายนะหนึ่งหมื่นสี่พันบาท

เพราะแน่นอนว่ารถคุณตาสภาพแบบนี้ไม่มีประกันหรือว่าอาจจะไม่ได้ต่อพรบด้วยซ้ำไป
นะคุณตาบอกไม่มีตังค์หมื่นนึงได้ไหม

ตามมาเอาที่บ้านเลยคนขับรถเก๋งสีดำบอกว่าไม่ตามอะไม่เอาอะ
ตอนนี้มีเท่าไหร่คุณตาก็เปิดกระเป๋าให้ดูมีเจ็ดพัน

คุณตาคุณยายกลับบ้านไปเล่าให้ลูกหลานฟังบอก

เออน่าจะเป็นอย่างนั้น

เงินเจ็ดพันสะสมมาจากขายกล้วย

ปัดละสองครั้งได้เงินมาทีละสี่ร้อยหกร้อยบาท

ถึงจะได้เจ็ดพันสะสมมาพักใหญ่เลยนะคะ
กว่าจะได้เจ็ดพันสรุปสุดท้ายค่ะ
ไปตลาดวันที่สิบหกพฤศจิกายนกลับมามือเปล่า
แถมเงินที่เก็บสะสมมาไปหมดเลย

เอาผิดกับคนที่ก่อเหตุไหมเนี่ย

ไปเช็คว่าตรงนั้นมันอยู่แถวไหน
แล้วไปไล่ดูว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ไหม
แต่จำได้ว่าแค่เป็นรถเก๋งสีดำกับรถกระบะสีขาว
ต้องให้ผู้เสียหายไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ด้วย

วันนี้จะพาไปกินไก่ทอดร้านดังที่เยาวราช
พิกัดร้านอยู่ที่ไหนติดตามในช่วง สบัดรอบกรุง

แล้วจะบอกนะว่าร้านนี้ขายดีมาก

ส่วนไก่อกชิ้นโตยี่สิบบาทเท่านั้นพี่

แล้วก็มีกระเทียมพริกไทยคลุกเคล้ากับแป้ง
ทอดจนเหลืองกรอบเนื้อข้างในเนี่ยนุ่มฉ่ำข้างนอกนี่กรอบกรุบกรับ
อุ้ยกรอบกรุ๊บกรับชอบตรงนี้เนี่ย เออ
อร่อยสุดเลยนะคะร้านนี้ชื่อว่าร้านก๊อต ไก่ทอดเยาวราชค่ะ
ตั้งอยู่หน้าโลตัสเยาวราชเขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพ
ร้านเปิดทุกวันนะเจ็ดโมงเช้าถึงบ่ายสอง
เราให้เบอร์เอาไว้เลยจ้ะใครอยู่เยาวราชหรือว่ามีโอกาสไป
โทรค่ะ ศูนย์ เก้า หก ห้า สี่ ห้า เจ็ด หก เก้า หนึ่ง จ้า
น่ากินอะยิ่งเท่าโรยหอมเจียวด้วยนะ
อันนั้นเป็นอะไรนะไก่ทอดหัดใหญ่ด้วยนะ

เคี้ยวทั้งกระดูกเลย
โอ้โหคุณรู้เป็นตัวอะไรคะ

เพลงฮิตเพลงฮอตคิดซิกคิดซิกคาปูชิโน่
หลายคนก็เต้นตามร้องตามเช่นเดียวกับน้องคนนี้
เรียกว่าเต้นและร้องออกมาได้น่ารักมาก

เห็นสวรรค์จากฮิตแมนหรือปากทองโกบาสสมรรย์

เราต้องการคาเฟ่ อ้าว

พอดูไปฟังไปคุณสุภัสรา
น้องดาวของเราชักอยากเต้นแฮะ
นิดนึงโอ้ยเดี๋ยวอะไร

คิดซิคิดซิคาปูชิ

ทีนี้ค่ะที่เริ่มต้นรายการบอกคุณผู้ชมไว้ว่า
ดูรายการนี้ดูให้ดีเพราะมีรางวัล
ช่วงที่เป็นช่วงใหม่ของรายการเลยก็คือ

วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูการทำบาท
เขาอนุรักษ์การทำบาทด้วยมือ
แต่ทีนี้จะมีกี่แบบนะบาททำด้วยมือเนี่ย
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

มาแล้วค่ะช่วงเวลาที่หลายคนรอคอยลอยคอ
จ้า ถูกตั้งแต่แรกลอยคอยแล้วถูกแล้วไม่ต้องลอยคอ
หลายคนรอคอยนะคะเพราะดาวบอกว่าดูดีมีรางวัล

วันนี้ดาวจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวชุมชนบ้านบาด
เขาอนุรักษ์การทำบัตรด้วยมือ

และในเนี่ยที่ดาวไปเนี่ยได้มีโอกาสทำมือบาเอ้ย
ทำบาทด้วยมือด้วย ทำเอง ทำเองด้วยเลย

เอาแล้วคำถามจะเป็นอะไรคำตอบก็อยู่ในนั้นแหละนะคะ
ไปติดตามพร้อมกันในช่วงชุมชนต้องแชร์ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับดาวสุภัสรามหาคามินจะ
คุณผู้ชมมาเที่ยวในเมืองกรุงเทพค่ะ ไปเที่ยวชุมชนเก่าแก่ เขาบอกว่าชุมชนเก่าแก่แห่งนี้ มีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยอะไรอะหนึ่งเดียวของประเทศไทยแล้วเป็นชุมชนไหน
รถพร้อมแล้ว ว่าจะขี่เองฝากชีวิตไว้กับพี่หน่อยนะคะ ไปเลยค่ะ คุณผู้ชมถ้าจะมาเที่ยวย่านเมืองเก่าของกรุงเทพนะต้องนั่งตุ๊ก
ฟิลมันจะฟินมากเลยค่ะ

พี่พี่เอาโลดไปเลย
สวัสดีค่ะคุณเทพ

เขาบอกว่านี่แหละคือชุมชนเก่าแก่
ที่มีสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวของไทย

นี่คือเสียงที่เป็นที่มาของสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวของไทย
เดี๋ยวมองรอบๆตัวกันนะว่าเสียงนี้มาจากไหนนะคะ
เอ้ากลุ่มอนุรักษ์บาทไทยและภูมิปัญญาไทยชัดเลย
งั้นแสดงว่าวันนี้เราจะได้ดูวิธีการทำบาตรที่ชุมชนเก่าแก่แห่งนี้กันค่ะ

คุณผู้ชมคะชุมชนบ้านบาทเป็นชุมชนเก่าแก่แห่งหนึ่งของกรุงเทพมหานคร
อายุก็ต้องโอ้โหนู่นสองร้อยปีนู่นแหละค่ะ
ชุมชนนี้เขาตั้งรกรากที่นี่กันตั้งแต่ย้ายราชธานีจากกรุงศรีอยุธยามาเป็นกรุงรัตนโกสินทร์นู้นเลยค่ะ
มีการยึดอาชีพการทำบาดพระซึ่งเป็นอาชีพดั้งเดิมของพวกเขา
ทำกันแบบรุ่นต่อรุ่นมาจนถึงปัจจุบันเลยค่ะคุณผู้ชม
นอกจากนี้ชุมชนบ้านบาทถือว่าเป็นชุมชนที่ทำบาทด้วยมือแห่งเดียวของไทย
และแห่งเดียวของโลกด้วยค่ะคุณผู้ชม
เพราะที่อื่นๆ ตอนนี้เขาใช้เครื่องจักรในการทำบาตรกันหมดแล้วนะคะ
และปัจจุบันยังมีผู้สืบทอดการทำบาทอยู่นะคะ
ก็คือครูช่างฮิรันเสือศรีเสริม
เป็นประธานกลุ่มอนุรักษ์บาทไทยและภูมิปัญญาไทยค่ะ

วันนี้มีโอกาสได้มาอยู่ที่นี่
คำถามแรกเลย เขาบอกว่าที่เนี่ยทำบาตรแห่งเดียวในประเทศไทย ครูช่างยืนยันให้หนูหน่อยค่ะ ครับที่นี่เป็นแหล่งทำบาตร
มือมีที่เดียวในประเทศไทย

และมีที่เดียวในโลก โอ้ แล้วครูช่างคะเขาบอกว่าเก่าแก่ด้วย

คุณผู้ชมคะเห็นบาทวางเรียงรายมากมายแบบนี้
แต่ละชิ้นถ้าสังเกตดีๆ

เดี๋ยวเราไปถามครูช่างกันดีกว่านะคะ
ว่าบาทเนี่ยมีกี่ชนิดกันแน่
บาทเนี่ยเหมือนจะคล้ายกันนะคะ
แต่ว่าเหมือนจะไม่คล้ายด้วยอะ

ไทยเดิมกับตะโกเนี่ยสองร้อยกว่าปี
แล้วก็ต่อมาก็มีลูกจันทร์มะนาว

ก็ประมาณ ห้าสิบ ปีถึง หกสิบ ปี
แล้วรูปตรงไหนที่นิยมที่สุดตอนนี้คะ

ขั้นตอนมีทั้งหมดแปดขั้นตอนนะครับ

ขึ้นลูกสามเล่มบาทหรือออกบาท
ตีตะเข็บห้าลายบาทให้เป็นรูปทรง

ครูช่างบอกว่าทำบาทมีตั้งแปดขั้นตอน

กว่าจะเป็นบาทแต่ละใบไม่ง่ายเลยอะ
ขั้นตอนต่างมีถึงแปดขั้นตอน

แต่ละขั้นตอนในการทำบาทเขาทำกันยังไง

ไปเริ่มที่ขั้นตอนแรกกันเลยค่ะ
ขั้นตอนที่หนึ่งเนี่ยจากเหล็กเส้นตรง

ก็เอามาโค้งให้ได้วงรูปพระจันทร์
พอโค้งวงรูปพระจันทร์เดี๋ยวเรามาบายเข้าวง

ขอบนี่คือขอบด้านบนของบาทใช่ไหมคะ

คือขั้นตอนที่หนึ่งคือตัวยึดทั้งหมดเลย ค่ะ

เราจะใช้ช่างที่แบบชำนาญจริงๆ
ขั้นตอนนี้ก็ถือว่ายากที่สุด
ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ยาก
นะครับเพราะว่าขั้นตอนนี้เราต้องใช้ทักษะ

คนบ้านบาทเนี่ยบางคนเนี่ยทำไม่ได้หรอก
หนูเห็นว่าตอนที่ก่อนจะวางลงไปเนี่ย

พอจักฟันเสร็จปุ๊บแล้วก็มาหัก

หักหักหัก ให้ให้ไปคนละด้านซะ

แล้วก็เอาไปต่อตรงนี้ที่เป็นช่องว่างอยู่

บาทเนี่ยจะต้องมีทั้งหมดแปดชิ้น

ตีให้กลับเข้าหาไปเหมือนเดิม ต่อให้

ครูคะที่ครูค่ะ

ข้าง นี่สามแล้วแล้วก็สี่ สอง

กับสองขั้นตอนของการทำบาตร

ภาษาปัจจุบันเขาเรียกว่าการออกบาทนะคะ

เพื่อให้เหล็กเชื่อมเป็นเนื้อเดียวกันนั่นเองค่ะ
ส่วนขั้นตอนที่สี่จะเป็นขั้นตอนอะไร

ตามดาวและครูช่างฮีรันไปดูกันเลย
แต่แต่ไม่ใช่วันนี้นะคะคุณผู้ชม
ขอติดไว้ก่อนขอเป็นตอนต่อไป
บอกได้เลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด
วันนี้ดาวและครูช่างฮีรันลาไปก่อน

ใช้เวลาหลายวันบางบาทเป็นเดือนก็มีเพราะว่าทำมือไงคะไม่ได้
ช้เครื่องจักรทำอะมันนั้นมันเร็ว ไปนั่งทำบาทใช่ไหมผมไปทำด้วย
ได้ไหม อุ้ย ตายแล้วคนไม่เต็มบาทท่านทำ ไม่ได้เพราะคุณไม่เต็มบาท เอ้าทีนี้อย่าลืมนะดูไปแล้วเพลินหรือเปล่าคะ
บาทที่บอกไปทั้งหมดมีกี่โซะ
อะไรอะ คุณจะไปห้ามเขาตอบทำไม
ห้ามแค่แบบว่าเหมือนใบใบว่ามี ไม่ได้เหรอ เอาบอกเลยว่าถ้าใครตั้งใจดู พี่ดาวหัวเราะ

อันนี้เพี้ยนไปแล้วอันนี้เพี้ยนไปแล้วมีกี่ทรง แต่ละคนไม่ได้อวยกันเลยทีเดียวบอกเลยว่าถ้าใครตั้งใจดู
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะพักกันอีกแป๊บเดียวนะช่วงหน้า
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าพ่อนุ่มคนนี้เขาจะทำยังไง
เมื่อเขาขอให้มีคนขอให้
ทำอาหารให้มันเท่าเทียมกัน
สุดท้ายแล้วจะเท่ากันจริงไหมเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เวลาเราทำกับข้าวเนี่ยเราก็ตั้งใจทำให้อร่อยอยู่แล้ว

และบางครั้งบางคำพอมีคนมาขอเราบอกว่าทำอาหารเนี่ยนะ
ต้องทำให้อร่อยและเท่าเทียมกัน

ทำให้เท่าเทียมกันทำยังไงนึกนึก
และถ้านึกไม่ออกไปลองดูวิธีนี้ดูครับ
ฮ่า
เป็นไงเท่ากันทุกท่อน
ถั่วฝักยาวหั่นออกมาเนี่ยเหมือนกันหมดเลย
โอ้โห วัดไม้บรรทัศน์ขนาดนี้มันก็ต้องเป๊ะสิฮะ
ตั้งแต่วันที่หั่นจนถึงวันนี้ได้ทาน

โอ้เห็นบอกว่ายังหั่นต่อไปเรื่อยๆนะ
ก็กว่าจะได้ชิ้นหนึ่งท่อนหนึ่งมานั่งวัดอย่างนี้

ตายรอกินไปเถอะซื้อกินง่ายกว่า

แต่เห็นแบบนี้ทำขำเป็นคอนเทนต์ คุณผู้ชม
หลังจากที่ดูชุมชนต้องแชร์ไปแล้ว
คำถามที่จะได้คูปองลาซาด้าห้าร้อยบาท

คำถามนะคะที่ถามไปว่าบาทมีกี่ทรง
คำตอบคือห้าทรง

คุณพินิษฐ์รีบติดต่อกลับมาด้วยนะจ๊ะ
จะเป็นการยืนยันตนนะยืนยันสิทธิ์นะคะ

เดี๋ยววันถัดไปมาร่วมสนุกกันได้ใหม่

วันนี้เราให้คุณผู้ชมดูภาพความน่ารักของน้องแมว

สะบัดข่าว มากัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์และอย่า
สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ